สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันดีที่ทีมไทยนะครับ
ได้มีการฝึกซ้อมกันแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนครับในการบุกไปเยือนอินโดนีเซียนะครับ
เดินทางวันพรุ่งนี้ครับเรามีเป้าหมายเหมือนเดิมในเกมรอบรองที่เจอกับทางพม่า
ก็คือบุกไปชนะเขาให้ได้ก่อนดังนั้นนะครับการเล่นที่จะเจอกับอินโดนีเซียนั้นคงไม่ใช่งานง่าย
ที่เรานั้นจะบุกไปเอาชนะได้ง่ายแต่ทุกคนก็ปลุกอารมณ์กันนะครับ
แล้วก็มีการเช็คอาการบาดเจ็บรวมถึงใบเหลืองสะสมของผู้เล่นบางคนด้วยครับ
บรรยากาศนะครับในการฝึกซ้อมของลูกทีมพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ก็มีการทบทวนแท็กติกวิธีการเล่นนะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่าธนบูลเกษารัฐเกาหลังตัวสำคัญของทีม
ว่าจะลงฝึกซ้อมกับเพื่อนได้แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยต้องประเมินกันอีกครั้ง
ส่วนธีรสินแดงดากัปตันทีมนะครับมีอาการตึงกล้ามเนื้อก็แยกไปเดินเบา
แล้วก็ทำกายภาพอยู่ข้างสนามมั่นใจว่าหายทันในการไปเยือนอินโดนีเซีย
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่นใจว่านักเตะทุกคนสามารถทดแทนกันได้แน่นอนครับ
อีกหนึ่งคนก็คือสหรัฐอยู่เย็นนะครับเรื่องของการติดโทษใบเหลือง
เจ้าตัวก็มีการถูกกำชับแล้วก็รู้ตัวดีว่าต้องเจอการโดนยั่วยุอยู่แล้ว
จากนักเตะของอินโดนีเซียก็ต้องควบคุมอารมณ์เพราะว่ามีสอง
ในการไปเยือนแล้วกลับมาเล่นเกมเย่าในรอบชิงที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
จากประสบการณ์ในสมัยเป็นผู้เล่นถึงปัจจุบันครับ
ซิโก้ก็บอกว่าการไปเยือนอินโดนีเซียนั้นเป็นเกมที่ยาก
เพราะว่าทีมอินโดนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในบ้าน

แล้วก็รู้สไตล์การเชียร์ของพวกเขาดีดังนั้น
โฟกัสในเกมไว้ก่อนครับ
นั่นคือเป้าหมายของพวกเรานะรู้ว่าเป็นงานที่ยาก
แต่เราเชื่อว่านะครับถ้าเกมแรกเราทำได้ดีกลับมาในบ้าน
เราก็จะมีแฟนหนุนหลังเรา
ทีมไทยจะเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับออกจากท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็มีโปรแกรมฝึกซ้อมในช่วงเย็นทันทีเมื่อถึงทางอินโดนีเซียครับ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแฟนบอลที่ไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ในเรื่องของการเอา ทงชาติของพม่านะครับไป เผาไฟนะครับ
ในการเชียร์หน้าสนามในเกมนัดที่สองนะครับ
ก็มีการออกหนังสือแถลงการขอโทษไปนะครับอย่างสมาคมฟุตบอลของพม่า
หลังจากจบเกมในรอบรองนัดสองที่เราชนะเขาไป สี่ศูนย์ วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากนี้ครับจะมีการประชุมเพื่อออกมาตรการในการป้องกันที่เข้มงวดมากขึ้นในการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลทีมเยือนในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ
ก็ย้ำกันอีกครั้งโปรแกรมในนัดชิงชนะเลิศ
ทีมไทยจะไปเยือนอินโดนีเซียก่อนวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้
และจะกลับมาเตะนัดสองครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ครับ